ก็พวกเรามีความตั้งใจมากครับที่จะคว้าแชมป์
เพราะเป็นแชมป์แรกของฟุตซอลไทยในปีนี้
ซึ่งจะทำให้พวกเรามีกำลังใจและความมั่นใจในทัวร์นาเมนต์ถัดไปครับ